ข่าวดีค่ะข่าวดีคุณผู้ชมค่ะประกาศเลยตรงนี้นะคะ
สำหรับสาวแป้งออนจิราเขาประกาศผ่านยูทูปไปสดร้อนเลย

แป้งท้องแล้วค่ะ ว้าวยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังตั้งท้องสองเดือนกว่านะคะ
เธอประกาศเองเลยผ่านทางช่องยูทูปช่างแป้งนะเป็นช่องของเธอนะสดร้อนเลย
คือในคลิปยูทูปเนี่ยก็มีเพื่อนซีคุณวุ้นเส้นวิริธิภาแล้วก็นี่สาวสวยคุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ
มาร่วมพูดคุยกันซึ่งในคลิป
ส่วนว่าที่คุณแม่ป้ายแดงนะคะก็ตอบคำถามที่หลายคนสงสัยเอาไว้ชัดเจนทุกอย่างในคลิปนี้เลยนะคะ
ทั้งเรื่องหนุ่มที่หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วพ่อของเบบีในท้องเนี่ยเป็นใครนะคะ
ทำไมความรักครั้งนี้ถึงเงียบจัง
ไปฟังสาวแป้งตอบทุกคำถามเรื่องนี้กันเลยค่ะ

ฮะ ฮะ พี่แป้ง

คนลุก

เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคือคนอย่างแป้งพี่วุ้นบอกว่าให้บอกนะคะ
ก็แบบ ต้องไม่ใช่คนที่แบบจะมา นั่งประกาศเออเขาอยากคบเงียบ
คือหนึ่งคือเขาก็เป็นนักธุรกิจ
แป้งก็ไม่อยากให้เขาแบบออกทางโซเชียล

แล้วก็หลายหมอดูเคยบอกว่าแบบ

แต่ถ้าเกิดมีงานใหญ่โตหรือว่าเป็นแบบอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็เลยยังอยากถือเคล็ดว่าไม่ต้องให้เห็นหน้าหรอก

ก็เป็นเรื่องราวดีนะคุณผู้ชมเขา

เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐของเรายินดีกับคุณแป้งด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วก็แอบลุ้นนะเพราะว่าคุณแป้งมีเบบีแล้วใช่ไหม
อีกสองสาวล่ะคุณวุ้นเส้นแล้วก็คุณเมย
ให้มีข่าวดีตามมาไวแล้วกันนะคะ
เออนะคุณแป้งแกก็โตแล้วอะเนาะ
สามารถตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้นะคะ

แต่ตอนนี้มีเบบีแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ